นี่คือนักเรียนชั้นม สอง เพียงคนเดียวของโรงเรียนนี้นะครับ

ก็บอกน้องอยู่ว่าไม่ต้องเหงานะ

แล้วก็น้องอะพิเศษมากๆเลยรู้ไหม
บางคนจ้างครูแบบด้วยจำนวนที่มาก
เพื่อที่จะให้ลูกเขาอะได้มาเรียนตัวต่อตัวแบบนี้
แต่ครูก็ยังไม่รับนะ แต่
เนี่ยหนูได้เรียนกับครูต่อตัวต่อตัว สอนให้เก่งแบบ
เป๊ะๆก็ยังได้เลยเหมือนได้ train อะ
train กันหนักๆก็ยังได้เลย

ตอนนี้นะครับครูหลิมหมิงย้ายมาโรงเรียนใหม่
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ

กันหน่อย ชื่อจริงอะไร ชื่อจริงชื่อ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงกชามันมามา กชายะกะ
ชามาดมามากหรือน้อง น้องดิว ดิว
นี่คือนักเรียนชั้นม สอง เพียงคนเดียวของโรงเรียนนี้นะครับ

เพราะอะไรถึงมีแค่นักเรียนหนึ่งคน นักเรียนน้อยใช่ไหม
จริงๆ เด็กทั้งโรงเรียนนะครับมี หนึ่งร้อยสามสิบสาม คนนะครับ
แต่ที่มสองมีแค่หนึ่งคนนะครับ
สอบถามคุณครูที่อยู่ที่นี่ก่อนที่ผมจะย้ายมานะครับ
เพราะผมเพิ่งย้ายมาที่นี่ได้เพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ
ก็ได้ทราบว่าที่โรงเรียนเนี้ยเหตุผลหลักๆก็คือ
ใกล้กับกับตัวอำเภอ ในอำเภอก็จะมีโรงเรียนประจำอำเภอขนาดใหญ่นะครับ
ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ก็หลังจากจบป หก ที่นี่นะครับ
ก็จะไม่ต่อมหนึ่ง สอง สามที่นี่
ที่โรงที่นี่คือโรงเรียนบ้านเมืองสวงนะครับ มีถึงม สาม นะครับ
เขาจะนิยมไปต่อในโรงเรียนอำเภอนะครับ
ซึ่ง น้องคนนี้นะครับในคลิปที่เห็นนะครับ
หรือน้องบิวนะครับ ทางบ้านมีปัญหาทางครอบครัวนะครับ
ซึ่งไม่ขอพูดในเชิงลึกนะครับ
แต่เป็นมีปัญหาแล้วก็น่าสงสารน่าเห็นใจมากๆนะครับ
แล้วก็ จึงได้เรียนอยู่ที่นี่เพียงคนเดียวนะครับ
เพื่อประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายและหลายๆอย่างนะครับ
ส่วนเพื่อนที่เหลือก็ เป็นเด็กอะครับ
ชวนกันไปมีเพื่อนไปก็ไปกันหมดเลยนะครับ
จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมน้อง ม สอง ถึงมีเพียงหนึ่งคน
แต่น้องเรียนดีนะครับ น้องเรียนดี
น้องจะขาดเรียนบ่อยเพราะว่าทางบ้านก็มีปัญหาที่ว่าต้องดูแลพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณครูก็เข้าใจนะครับ ก็พยายามชดเชยในส่วนต่างๆ
อลุ่มอล่วยนะครับ เพราะก็มีแค่หนึ่งคนนะครับ ก็
ตอนนี้ก็คิดว่าช่วยอะไรได้ก็จะช่วยแล้วพยายามติดตามตัวเขาอยู่ตลอดว่า
มีปัญหาเรื่องใดแล้วก็เราจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างนะครับ
ส่วนในเรื่องการสอนก็เต็มที่เหมือนเดิม อาจจะมากกว่าเดิม
เพราะว่าได้คุยกันแบบตัวต่อตัวทำให้เข้าใจเขามากขึ้น
รู้ว่าเขารู้อะไรแล้วบ้าง ยังขาดในเรื่องอะไรเราก็เสริมได้เลย
แล้วก็สอนง่ายเลยครับ เต็มที่นะครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้น้องนะครับ ขอบคุณครับ